เพราะพี่เปิ้ลไอรินบอกแล้วว่าจะไม่ทนค่ะ
ทั้งคำดูถูกคำเหยียบหยามดูถูกยังไงบ้างนี่
เดี๋ยวเราขออนุญาตอ่านบางข้อความที่ออกอากาศได้ให้คุณผู้ชมฟังนะ
เปิ้ลแคปมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คประมาณว่า

ชื่อเสียงก็มีแต่เรื่องเน่า

แบบนี้เขาเรียกว่าดาวดับใช่ไหมคะ

เจอแบบนี้พี่เปิ้ลบอกเลยฉันจะไม่ทนจ้า
แล้วก็บอกว่าขอประกาศฟ้องรวมสิบรายชื่อ
รายชื่อที่ส่งข้อความกล่าวหาละเมิดดูถูกดูหมิน

เตรียมตัวเลยค่ะหาคิวหาตารางขึ้นศาลกันเอาไว้เลยจ้า
เพราะจะฟ้องรายละหนึ่งล้านบาทค่ะ

เตรียมได้มงกุฎอีกแล้วสำหรับมิสสอนอนะจ๊ะ
โดยทนายความชั้นหนึ่งคนดีคนเดิม
คนเดียวกับที่ฟ้องทัวร์นางเอกนั่นแหละค่ะ
อ่ารายชื่อทั้งหมดนะคะ
โดนตรวจสอบประวัติและที่อยู่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เตรียมรอรับหมายสารกันเอาไว้ได้เลยเนาะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าหมดยุคและยุคที่ดาราเป็นเหมือนพรมเช็ดเท้าอะค่ะ
ใครบอกว่าไม่รู้จักได้รู้จักแน่
แล้วเจอกันจ้าพี่เปิ้ลก็โพสต์ไว้แบบนี้
ซึ่งแฟนคลับของเธอเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เปิ้ลเองก็เยอะเหมือนกัน
พร้อมกับบอกว่าโอ้โหจัดหนักเลยพี่
จะได้ไม่ไปเที่ยวว่าคนอื่นดูถูกคนอื่นทำให้คนอื่นเสื่อมเสียอีก
พร้อมกับแซวว่าฟาดได้ฟาดเลยแม่
จะพิมพ์อะไรกันนะคะคุณผู้ชม

นะเพราะว่าเราเห็นตัวอย่างแบบนี้ในโลกโซเชียลเยอะแล้วนะคะ